ที่นี่จะเจริญเติบโตงอกงามแค่ไหน

สนใจผักปุ้งผักบุ้งสดไหมครับ
เขาบอกว่ากินผักปุ้งบำรุงสายตา
กินน้ำมันปลาบำรุงสมอง แต่ถ้าเกิดเธอเนี่ย ค่ะ

แต่ว่าวันนี้เนี่ยเอาผักบุ้งมาให้ทุกคนได้ลองลิ้มชิมรสกัน
เพราะว่าปลูกเองกับมือเลยท่ามกลางกระแสน้ำเชี่ยวกรากแบบนี้

โผล่ขึ้นมาตรงนั้นนะครับตอนนี้ก็ได้รับผล

ขายอะไรก็ได้ก็คงต้องเลี้ยงชีพไปก่อน

คุณผู้ชมตอนนี้เนี่ยฝนเยอะน้ำเยอะ

ติดตามข่าวสารอย่างต่อเนื่องด้วยว่าจุดไหนมีน้ำเยอะจุดไหนต้อง อบพยพออกจากพื้นที่
เดี๋ยวมาดูกันหน่อยสถานการณ์ฝนวันหยุดที่ผ่านมาหลายพื้นที่กรุงเทพมหานคร
ฝนตกต่อเนื่องติดต่อกันทุกวันเลย
หลังจากนี้จะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวมาดูกันครับ
ใครที่จะวางแผนทำกิจกรรมต่างทั้งสัปดาห์นี้นะครับ
เป็นสถานการณ์ฝนในเช้าวันนี้นะครับ
สังเกตว่าฝนส่วนใหญ่ไปอยู่บริเวณกลางประเทศไทยนะครับ
ภาคกลางตอนล่างนะครับฝนค่อนข้างหนาแน่นละทีเดียว
ใครที่อยู่บริเวณดังกล่าวก็ต้องระวังหน่อยนะครับ

จุดที่มีโอกาสเกิดฝน

เชียงใหม่แม่ฮ่องสอนเชียงราย
พิจิตรนครสวรรค์เพชรชบูรณ์
ชัยภูมิเลยอุดรธานี

อุบลราชธานีศรีสะเกดสุรินนะครับ
นอกจากนี้ยังมีนครราชศรีมาลบบุรีสละบุรีอ่างทอง
กาญจนบุรี สุพรรณบุรี อายุทยา นครนายก ปราจีนบุรี ปทุมธานี
ชุมพรแล้วก็ระนองนะครับพื้นที่เหล่านี้
ต้องระวังด้วยนะครับใครที่จะสัญจรไปมา
หรือว่าทำกิจกรรมต่างในเช้าวันนี้
วางแผนดีนะครับบางจุดมีน้ำท่วมบางจุดมีภัยพิบัตรเกิดขึ้น
เดี๋ยวไปดูกันต่อนะครับการคาดการณ์หลังจากนี้เป็นอย่างไร
นี่คือสถานการณ์ฝนเมื่อวานนี้นะครับเป็นความชื้นจากที่ทะเลเนี่ยนะครับ
เข้ามาแล้วกันตัวกลายเป็นฝนตกในเมืองไหนของเรา
ในเมืองไทยของเราเป็นกลุ่มฝนที่เคลื่อนจากทิศตะวันตกไปทิศตะวันออก
ส่วนนี้เป็นภาพการวิเคราะห์ค่าฝุ่นละอองนะครับ
มลภาวะทางอากาศภาคใต้เนี่ยยังมีอยู่บางพื้นที่นะครับ
ต้องระวังโดยเฉพาะบริเวณฝั่งอ่าวไทยตอนบนจนถึงตอนล่างนะครับ

ก็มีอยู่บ้างบางส่วนที่มลภาวะค่อนข้างส่งผลต่อสุขภาพ
ส่วนนี้เป็นการคาดการณ์อุณหภูมิในช่วงเช้าวันนี้
สังเกตว่าอากาศเย็นสบายนะครับทั่วทุกพื้นที่
เพราะว่ามีฝนตกลงมาอย่างต่อเนื่อง
ถ้าหากเราไปดูในช่วงที่ร้อนที่สุดของวัน

สูงสุดอุณหภูมิจะอยู่ที่ประมาณ สามสิบสอง องศาเซลเซียต
สังเกตว่าภาคเหนือกับภาคกลาง
อุณหภูมิจะเท่ากันนะครับประมาณสามสิบต้น
แต่ว่าภาคเหนือสีจะอ่อนกว่า
เนื่องจากว่าบริเวณดังกล่าวก็จะมีกลุ่มก้อนเมฆคอยปกคลุมนะครับ
ส่วนนี้คือจากการคาดตรวจสอบภาพถ่ายดาวเทียมล่าสุด
ก็พบว่าไม่มีพายุลูกใหญ่
ก่อตัวขึ้นในบริเวณมหาสมุทรแปซิฟิกณขณะนี้

แถวบริเวณทางตอนบนของประเทศอ่า

ฝั่งตะวันออกจะสังเกตว่ามีลักษณะลมหมุนอยู่
ซึ่งคาดการณ์ว่าในช่วงประมาณวันที่สามสิบจะอ่อนกำลังลงไป
แต่ก็จะมีอีกหนึ่งห่อมเข้ามาแทนบริเวณอ่าวตังเกีย
นั่นก็หมายความว่าหลังวันที่สามสิบเนี่ยนะครับสถานการณ์ลมจะอ่อนกำลังลง
แต่ว่าก็จะมีร่องฝนมาพาดบริเวณพื้นที่ภาคเหนืออย่างต่อเนื่องนะครับ
ในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือตอนบนภาคอีสานตอนบน
ก็ต้องระวังสถานการณ์ฝนเรื่อยนะครับ
ส่วนนี้คือสถานการณ์คลื่นก็จะพบว่าคลื่นสีชมพูชมพูเนี่ย
ถอยห่างออกจากเมืองไทยของเราไป ออกไปเยอะพอสมควรนะครับ
แต่ก็ยังคงต้องระวังอย่างต่อเนื่อง
เพราะว่ามีการคาดการณ์ว่าหลังจากนั้นเนี่ยนะครับ

ใครที่จะออกไปทำกิจกรรมในท้องทะเล
ก็ต้องตรวจสอบจากกรมบุตุนิยมวิทยาด้วยนะครับ

ก็จะทำให้ทราบว่าบริเวณตอนกลางประเทศนะครับ
สองชั่วโมงหลังจากนี้ฝนตกค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว
ดังนั้นใครที่จะออกไปทำกิจกรรมในบริเวณพื้นที่ดังกล่าวนะครับ
ภาคกลางภาคอีสานตอนล่างภาคตะวันออกต้องรองฝน
ส่วนนี้เป็นตั้งแต่หกโมงเย็นวันนี้นะครับ
สะสมกับช่วงสิบสองชั่วโมงที่ผ่านมา

อีสานก็จะกินพื้นที่เกือบทุกพื้นที่นะครับ

ก็จะมีบริเวณอีสานตอนล่างนะครับ

ก็จะค่อย แผลลงมาจากบริเวณทางตอนบนภาคเหนือภาคอีสานนะครับ
แล้วก็เข้ามาปกคลุมในบริเวณพื้นที่ภาคกลางตอนบนนะครับ

ดังนั้นช่วงตั้งแต่ประมาณเที่ยงไปต้นไป
ใครที่อยู่ในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือนะครับ

จุดที่มีน้ำท่วมอยู่แล้วเนี่ยนะครับ

อาจจะมีเรื่องของกระแสน้ำที่ เชี่ยวกรากเกิดขึ้นนะครับ
ซึ่งสามารถที่จะทำให้เกิดความเสียหายได้
นี่นะครับนี่คือภาพรวมการคาดการณ์สถานการณ์ฝน

หลังจากนี้จะมีฝนตกสะสมแล้วก็ตกต่อเนื่อง
นะครับแต่ว่าอากาศชื้น
แบบนี้นะครับน้ำเยอะแบบนี้เนี่ย
ใครจะออกไปทำกิจกรรมอะไรก็ตามแต่
นอกจากระวังเรื่องฝนแล้วต้องระวังพวกสัตว์สดอะไรอย่างนี้ด้วยนะครับสิ่งมีพิษต่างเยอะแยะเต็มไปหมดเลย
ยังเอ๊ะนี่ไหว้มานี่

ระวังนิดนึงนะ ระวังระวัง ระวัง เอ๊ะอันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะครับ